เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บจำนวนมาก

แต่ว่าเหตุการณ์ตอนนี้มันเหมือนเป็นการกลับตลปัดตอนแรกเรานำเสนอข่าวไป
จากข้อมูลคือเหมือนจะมีเหยื่อที่โดนลูกหลง
เป็นนุ่มขับรถส่งของเอกชนหรือว่านุ่มเคอรี่คนนึงเนี่ย
โดนลูกหลงโดนปืนยิงแล้วก็เสียชีวิต

ไม่รู้อีโน่อีเหน่อยู่ในบ้านวิ่งมาจะเลื่อนรถ
แล้วก็บังแม่ไม่ให้โดนกลายเป็นตัวเอง

ข้อมูลที่ออกมาตอนแรกผู้ตายกลายเป็นพระเอกเลยนะ

แต่มันมีคลิปออกมาตามมาว่า
ทำไมมีหนุ่มคนหนึ่งเสื้อสีแดง
เอาค้อนไปทุบหัวหัวหน้าวินคนหนึ่ง

ทำไมหน้ามันคล้ายเหยื่อที่เสียชีวิต
แล้วเสื้อที่ใส่ก็เหมือนกับเสื้อของที่เหยื่อ
ที่เสียชีวิตมีด้วยที่เขาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คไว้

เอาไปทุบหัวหน้าวินซึ่งเป็นอีกฝ่ายนึงที่ทะเลาะกัน
ทีนี้ล่าสุดเนี่ยครอบครัวของนายวีรวัตรพึ่งครุฑอายุ ยี่สิบ ปี
ซึ่งเป็นพนักงานที่ทำงานขับรถส่งของเป็นพนักงานเคอรี่
ก็เดินทางไปที่ภาควิชานิติเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุลาลงกร
เพื่อไปขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลตามพิธีทางศาสนา
ก็ท่ามกลางความโศกเศร้าของแม่แล้วก็แฟนสาว

แล้วก็ตอบคำถามที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลจากที่ภาพปรากฏออกมา
ทำไมมีภาพมารดาของนายวิรวัตรยืนอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุด้วย
แม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้ด้วยหรือเปล่า
หรือไปร่วมทะเลาะจนทำให้ลูกชายนั้นถูกยิงเสียชีวิตหรือเปล่า
นะฮะนางแดงแม่ของนายวิรวัตรยืนยันตัวฉันเองเนี่ย
ไม่ได้มีส่วนร่วมในการก่อเหตุหรือไปร่วมทะเลาะวิวาสด้วยอย่างแน่นอน
เนื่องจากว่าตอนนั้นตะโกนบอกให้ลูกสะพ้าย
นำรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้านเข้าไปเก็บเพราะว่ากลัวถูกลุกหลง
ซึ่งลูกชายก็อาสาไปเอารถเข้ามาเก็บเอง
ขณะกำลังเดินไปถึงรถจักรยานยนต์ก็เห็น
เห็นลูกชายถูกยิงและล้มลงไปแล้ว
ไม่รู้ว่ากระสุนมาจากทิศทางใดจึงไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนยิง
ตอนนี้ยอมรับนะครอบครัวทำใจไม่ได้เพราะลูกชายเป็นเสาหลัก
เท่าที่รู้จักบอกว่าลูกชายเป็นคนดี

พูดอย่างนี้นะเท่าที่รู้จักลูกชายฉันเป็นคนดีรักครอบครัว
โดยครอบครัวจะนำศพนะไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดบางนาในย่านบางนาเป็นเวลา
เขาตีกันอยู่แล้วเราก็เลยไปยืน
มันกำลังตะโกนห้ามเขากันอยู่

เราก็เลยเหลือไปเห็นลูกชายเรา
เพิ่งแยกกับเรามาเราก็บอกไอ้การไอ้การเข้าบ้านมึงเข้าบ้าน
มึงอะเข้าบ้านให้มันเข้ามา
มันก็บอกป๊าแม่แต่คนแถวในซอยเราถูกตีนะ
ก็บอกเออมึงก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก

แม่อาจจะไม่ทราบว่าเหตุการณ์ก่อนหน้าที่ลูกชายโดนยิงนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่ลูกชายนั้นก็ไปร่วมมีเหตุทะเลาะวิวาสกันหรือเปล่า
อันนี้แม่อาจจะไม่ทราบแต่ก็สูญเสียลูกชายไปนะฮะ
ขณะที่ความคืบหน้าของคดีนี้พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

และพลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น
ผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานบางนา
ไปประชุมกับชุดสืบสวน
เชื่อว่ายังคงหลบหนีอยู่ในกรุงเทพมหานคร
นอกจากนี้ล่าสุดตำรวจยังเตรียมขออำนาจศาลจังหวัดพระขนง
ออกหมายจับผู้ก่อเหตุเพิ่มอีกสี่คน
ในข้อหารร่วมกันฆ่าเพราะว่าจากการรวบรวมหลักฐาน
พบว่าทั้งสี่คนมีความผิดอย่างชัดเจน
และเชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่เกี่ยวข้อง

คาดว่าจะมีผู้เกี่ยวข้องจากเหตุการณ์นี้ไม่ต่ำกว่าสามสิบคน
เพราะว่าจากภาพก็ยืนยันได้อย่างชัดเจน
ส่วนเหตุการณ์เบื้องต้นเนี่ยเกิดจากการแย่งลูกค้ากัน
บริเวณปากซอยอุดมศุกร์หรือว่าสุขุมวิทย์๑๐๓
ซึ่งจากการตรวจสอบวินทั้งอุดมศุกร์ซอยหนึ่ง
ก็มีการขออนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ว่าวินที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์นั้น

ถูกต้องหนึ่งนะฮะ

เมืองต้นก็พบนะว่ามีอาวุธปืนจำนวนสามชนิดที่ใช้ก่อเหตุ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อใช้เป็นหลักฐานสำคัญให้มารัดกลุ่มมากขึ้น
พร้อมยืนยันตัวเลขของคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้มีสามคน

ไม่ได้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มเติมไม่มีนะฮะ
เผยแพร่คลิปเหตุการณ์สำคัญอีกมุมหนึ่ง
ซึ่งในคลิปนี้ปรากฏว่ามีชายเสื้อแดงเห็นไหม
ชายเสื้อแดงใบหน้าคล้ายกับนายวิรวัตรเหลือเกินคุณผู้ชม
ประเด็นนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบในคลิปที่เกิดเหตุว่า
วันเดียวกันหรือเปล่าแล้วเป็นคนเดียวกันกับที่ถูกยิงเสียชีวิตหรือไม่
ซึ่งต้องแยกกันต้องแยกคดีนี้ออกเป็นสี่กลุ่ม
ก็คือกลุ่มที่สร้างความเดือดร้อนวุ่นวายบริเวณหน้าซอย
กลางซอยที่ไล่ทำร้ายตีกันยิงกัน
กลุ่มที่ห้ามรถเข้าไปช่วยผู้เสียชีวิตและกลุ่มที่ทำให้คนอื่นบาดเจ็บและเสียชีวิต
ต้องแบ่งเป็นสี่กลุ่ม
ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสืบสวนและรวบรวมหลักฐานอยู่ยังไม่สามารถจะยืนยันได้
เพราะว่าถ้าใช่จริงก็จะมีความผิดต่างกรรมต่างวาระกัน
แต่หากใครต้องรับโทษอะไรบ้างก็ต้องว่าไปตามพฤติกรรมที่เกิดขึ้น
ว่าแม่ออกมายอมรับแล้วนะว่าตอนแรกลูกชายที่โดนลูกหลงเสียชีวิตสวมเสื้อสีแดงจริงๆ
แล้วก็ค่อยกลับไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีส้ม อ่าสีส้มเสื้อเคอรี่คือถ้าจำ อ่าสีส้มใช่ไหม

กลับเข้ามาบ้านแล้วไงแล้วมันก็ไล่ตีกันต่อจนเข้ามาในซอยบ้านของเขา
แล้วลูกถึงได้เป็นจังหวะที่เราเห็นในคลิปวิดีโอแรกที่ออกมาตอนรายงานข่าว
ก็คือจังหวะที่เขาเหมือนจะออกมาเลื่อนรถแล้วก็ถูกยิงจนเสียชีวิต

แม่ยอมรับว่าลูกใส่เสื้อสีแดงจริงๆในตอนแรก ไปฟังเสียงคุณแม่อีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เลยหย่อนลงไปหน่อยนึงแค่ก้าวกลัวพอหย่อนลงไปยืนอยู่ได้สักพัก
เพื่อเราจะเรียกลูกเราเราก็กลับถอยหลังมาเหมือนเดิมพอลูกมันยอมเข้า เราก็ไล่ผลักให้มันเข้าไปเลยอยู่ในบ้านแล้วจนสักพักใหญ่ๆแล้วเขาถึงจะลุยกันเข้ามาในซอยอีกรอบนึงแต่ตอนนั้นน่ะลูกฉันอยู่ในในบ้าน
นี่แหละมันก็มีอยู่แค่นี้
นอกเหนือจากนั้นที่เราเห็นเราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร

โดยสรุปนะฮะหนุ่มเสื้อแดงในคลิปนั้นคือนายวีรวัตรจริง
ได้ไปมีเรื่องกันแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็วิ่งไปเปลี่ยนเสื้อที่บ้าน
แล้วก็กลับมาที่บ้านแล้วก็มาถูกยิงเสียชีวิต
ส่วนเรื่องของวินพอเขตบางนาบอกว่าเป็นวินเถื่อน
พอเขตบอกว่าถูกกฎหมาย ทั้งสองวิน ทั้งสองวิน แต่ตำรวจบอกว่าผิดหนึ่งวิน

อันนี้ต้องตรวจสอบด้วยว่าเท็จจริงแล้วอะไรถูกต้อง